สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเป็นข่าวใหญ่จริงครับ
วันนี้หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ พาดหัวเรื่องศึกพระกันหมดเลย
กลบข่าวการเมืองกลบข่าวอื่นหมด
แต่ละฉบับเล่นเป็นหัวใหญ่ทั้งนั้นท่านดูในจอเองก็แล้วกัน
สรุปอีกทีหนึ่งครับว่าเมื่อวานนี้ พระที่ถูกศึกมี
พระพรมดิหลก เจ้าอาวาสวัดสามพระยา
ท่านเป็นกรรมการมหาเถระสมาคมเป็นเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
ชั้นพระพรมชั้นพรมนี่คือรองสมเด็จนะครับ
ศึกพระอัตกิจโสพล เลขานุการเจ้าคณะ เจ้าคณะกรุงเทพ
ศึกพระศรีคุณาพร
นี่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกด
ศึกพระครูสิริวิหารการก็เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกด
ศึกพระราชกิจจาพรก็เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกต
แล้วที่หนีไปได้สองรูปคือ
พระพรหมสิทธิ์ หรือเจ้าคุณธงชัยเจ้าอาวาส เจ้าอาวาส
และเป็นเจ้าคณะด้วยเจ้าคณะภาคด้วยนะครับ
ก็คือเจ้าอาวาสวัดสะเกด
แล้วอีกรูปหนึ่งที่หนีไปได้ก็คือพระพรมเมธี
เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์
เป็นเจ้าภาคเป็นเจ้าคณะภาคสี่ภาคเจ็ด
และเป็นกรรมการมหาเถระสมาคม
นี่เรียกว่า ชั้นพรมเนี่ยคือชั้นรองสมเด็จ
ส่วนที่เป็นข่าว พร้อมกันในวันเดียวเนี่ย
คดีของหลวงปู่พุทธอิสระเป็นคดีติดตัวมาสองคดีตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
เราคงทราบกันอยู่นะครับแต่ว่า
ก็มาปฏิบัติการคราวเดียวกันเมื่อวานนี้ถูกศึกด้วยเหมือนกัน
ฉะนั้นนี่เป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่เห็นมาก่อนว่า
พระชั้นผู้ใหญ่รองสมเด็จ
และพระที่คนรู้จัก กันทั้งบ้านทั้งเมืองเจอเข้าไปแบบนี้
ฉะนั้นวันนี้ต้องคุยเรื่องนี้กันหน่อยแน่นอนครับ
ผมจะต้องคุยกับคนที่ ออกมาเรียกร้องให้ปฏิรูปคณะสงฆ์
เคยเป็นประธาน คณะกรรมการกิจการปฏิกิจการพระพุทธศาสนา
แล้วก็มาตั้งพักการเมืองนึกออกแล้วใช่ไหมครับ
คุณภัยบูลนิติตะวัน สวัสดีครับคุณภัยบูลครับ

ในฐานะไปเมื่อเช้าไปเยี่ยม

หลวงปู่หรืออดีตพระพุทธอิสระมาเป็นไงมั่ง
ก็ท่านสบายดีฮะแล้วก็สงบเยือกเย็นนะฮะ
แล้วก็ท่านก็ผมก็ได้ถามท่าน
เกี่ยวกับ กรณีท่านได้เปล่งวาจาศึกไหมต่าง

ไม่ได้เป็น ก็เรียกว่าถูกจับศึกไม่ได้ศึกเอง
ถือว่าโดยตามพระธรรมวินัยนะฮะ
ท่านก็ว่า เจ้าวาดวัดสมินนารีที่ไปดำเนินการ
ก็พิจารณาร่วมกันแล้วว่าท่านไม่มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปาราชิกสี่นะฮะ อืม

ดังนั้นก็ถือว่าท่านยังเป็นพระตามพระธรรมวินัย

ก็รอให้พนักงานสอบสวนดำเนินการ
นะฮะแต่ว่าในระยะนี้ท่านก็อยากจะขอ
มีโอกาสก็นั่งกรรมฐานแล้วก็ปีกวิเวกไปด้วย
นะฮะแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือผมถามท่าน เรื่องการเข้าจับกลุ่ม
มีความรู้สึกว่าผมผมเป็นผู้ถามนะครับ
แล้วผมก็ไม่สบายใจด้วยผมว่าผมจะดำเนินการ
ทำหนังสือถึงผบตรแล้วก็ทำถึงท่านนายกด้วยนะฮะ
ท่านขอไว้ก่อนท่านขอไว้ไม่ขอไว้ก่อนขอไว้เลยนะฮะ
ว่าอย่าไปทำอย่างนั้นเลยนะฮะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูถ้าดูได้นะภาพ
คือผมว่าคนดูคลิปกันแล้วแต่อยากจะให้ตัดมาถึงช่วงที่
ทุบประตูเข้าไป คอมมันโดทุบเข้าไปแล้วช่วงหนึ่ง
ที่เห็นมีการถือปืน ถือปืน

จ่อเข้าไปในในมุ้งด้วยถ้ามีภาพนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยมาให้ดู
เพราะว่าเป็นภาพที่คนถามว่าเอากันถึงขนาดนี้เชียวเหรอเออ
อันนี้ทางคุณภัยบูลเนี่ยถามท่านเองแต่ว่าท่านไม่ท่านไม่ว่าอะไร
ท่านขอไว้เดี๋ยวอาจจะดู
เห็นมีการใช้ลักษณะรุนแรงเหมือนกับมีทั้งใช้อาวุธไป

แล้วเสียงที่พูดเนี่ย ดุดันมาก จ่อ ฮะ

มาหน่อย เป็นหมายจับของศาลอาญานะ ฮะ แต่ที่สำคัญนะอาวุธปืนนะฮะ ฮะ

ครับ เนี่ย อันเนี้ย
อันนี้หลวงปู่พุทธอิสระ

ขอไว้ก่อนนะขอว่าไม่ให้ไปดำเนินการใดๆ

เพราะว่าไม่อยากจะให้กระทบกับการทำงานของรัฐบาล ครับ

หลีเสียงมาได้แล้วเดี๋ยวผมจะคุยกับคุณภัยบูลต่อ

โดยส่วนตัวความเห็นส่วนตัวเกินอยู่แล้วฮะ

คืออันนี้เกิดขึ้นในวันเดียวกัน
ก็น่าจะเป็นการเข้าไปสี่วัด

ทีนี้ในสังคมออนไลน์นี่เพื่อความถ่วงดุลนะ
เขาตั้งคำถามว่านี่เป็นการเอาคืนของตำรวจหรือเปล่า
เพราะให้ดูคลิปที่เขาเผยแพร่กัน
ตอนที่จับตำรวจสันติบาลได้
ในช่วงปีห้าเจ็ดว่าเข้าไปสอดแนมไปหาข่าว
หลวงปู่พุทธอิสระ
ไปคาดเค้นเหมือนกับ
ฆ่าศึกจับเฉลยศึกได้นี่เนี่ย

ตำรวจคงคิดอะไรอยู่ในใจ

ตำรวจสันติบาลสองนายนี้เนี่ย

แล้วก็บางภาพก็เห็นถูกมัดมือด้วย
แล้วก็ต่อมาก็บอกว่า
เข้าโรงพยาบาลตำรวจรักษาเป็นเดือน

ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่คณะที่เข้าไป
จับกุมเมื่อวานนี้จับกุมหลวงปู่พุทธอิสระ
ออกมาบอกว่าเพราะเหตุนี้นะฮะ

เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้

แล้วหลวงปู่ก็ไม่เห็นได้ไปเอาปืนไปจ่ออะไรเขา
หรือ ไม่ได้ไปถึงใช้ความรุนแรงอะไรเออ

ส่วนมันคนละเรื่องกันนะฮะ

เราเปรียบเทียบไม่ไม่ต้องว่าถึงเรื่องอะไร ไม่ต้องว่า

มันจะกลายเป็นประเด็นที่จะไป

ทั้งทั้งที่สิ่งที่หลวงปู่ฝากบอก
ให้ผมไปบอกลูกศิษย์ทั้งหลายว่า
เมื่อปรากฏการณ์เมื่อวานนี้
การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ของรัฐ

ผู้ใหญ่ทั้งหมดเนี่ย นะฮะรวมท่านท่านเองอะนะฮะอ่าฮะ

เพื่อที่จะให้ เกิดการชำระล้าง ล้างวงการ

เรื่องเมื่อวานนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องพระธรรมวินัยแล้วล่ะ

ได้ถามท่านไหมว่าเมื่อวานเนี่ย
ตำรวจเขาไปเป็นร้อยแบบนั้นไปเดินวนอยู่ก่อน

ก็ผมไม่ได้ถามลงไปขนาดนั้น
แต่ว่าทุกคนดูภาพก็ต้องรู้ว่าท่านไม่รู้

ไม่เห็นมีปัญหาอะไรที่จะไปบอกว่าจะไปหลบ

แต่ผมว่านะเจ้าหน้าที่น่าจะเฉยๆนะฮะ

ทั้งทั้งที่หลวงปู่เองก็
ขอไว้ว่าตัวท่านเองท่านไม่ประสงค์ฮะ

แล้วท่านสนับสนุนการทำงาน

การที่ทำกับ การที่ตรวจสอบดำเนินคดีกับพระ ทั้งหลายที่ห้ารูปนั้นนะฮะ

ดังนั้นเรื่องของท่านเรื่องเล็กเรื่องเล็ก

ถ้าประกันตัวออกมาแล้วบวชใหม่ได้ไหมนับพรรษาใหม่กันแล้วมาใช้ชื่อพุทธ

แต่ว่าท่านก็ยังถือว่าตัวท่านท่านท่านก็ยังถือว่า
ท่านไม่ได้เปล่งวาจาท่านก็ยังเป็นพระ
ลูกศิษย์ท่านก็ถือว่าท่านยังเป็นพระอยู่

ลูกศิษย์ท่านก็เป็นกปปสกันทั้งนั้นเนี่ยนะฮะ
ก็ว่ากันไปแต่ว่าประเด็นที่สำคัญผมอยากจะ
ให้สังคมตระหนักถึงเหตุการณ์เมื่อวาน
มันเป็นจุดสำคัญนะฮะ
เพราะว่าพระ ภิกษุที่เป็นพระปกครอง
ในชั้นระดับสูง
แล้ว ก็เป็นเจ้าอาวาสด้วยเป็นเจ้าพนักงานนะฮะ ฮะ

แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ย
เป็นการดำเนินการจัดการกับ พระที่เป็นเจ้าเป็นเจ้าอาวาส

ไปทำการทุจริตเงินงบประมาณแผ่นดินนะฮะ นะ ฮะ
ซึ่งเป็นบุคคลเนี่ยต้อง
ถ้าเป็นบุคคลและเป็นเจ้าพนักงานด้วย

แต่ก่อนหน้านั้นพยายามจะมาบิดเบือนสังคมอยู่ตลอด
เป็นพระเป็นเจ้ามาต้องเหนือกว่า

ทุกอย่างผมก็แม้กระทั่งเรื่องหลวงปู่พุทธอิสระนะฮะ

ตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะฮะ
ของเมื่อวานนี้ทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนไปจนถึงขั้น ฮะ
ไปขอหมายจับจากศาลนะศาลอนุมัติหมายจับไปดำเนินการ
จนกระทั่งไปถึงขั้น จับกุมจับศึกอะไรต่างๆเห็นด้วยหมด โอเค
ทีนี้ ปฏิบัติโอเค มีแค่เรื่องเดียวเรื่องตอนไปจับกุมนั้นเป็นปฏิบัติของหลวงปู่พุทธ อิสระเท่านั้น
ซึ่งท่านขอไว้ว่าอย่าไปพูดถึงเรื่องนี้อีก
เพราะมันจะกระทบกับการทำงานภาพรวมของรัฐบาล
ยังเจออย่างนี้แล้วชั้นธรรมชั้นเทพ
ชั้นเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเนี่ย
ถ้าผิดจากนี้ไปไม่เหลือนะ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่

ถ้าปฏิบัติมีทุจริตนะฮะ
ต่อเงินงบประมาณแผ่นดินก็ต้องโดนหมดนะฮะ
แต่ผมว่าอันนี้ยังชั้นรองสมเด็จนะฮะ

ต่อไปมันจะมีปรากฏเป็นสมเด็จขึ้นมามั่งหรือเปล่า
งานนี้ถ้าเป็นรัฐบาลที่มาจากการ
ก็เป็นเจ้าอาวาสเหมือนกันนะฮะ
ในที่โดนกันนี่ต้องเรียนก่อนว่า
ไม่ได้โดนในฐานะเป็นกรรมการมหาเถระสมาคม

เจ้าอาวาสเป็นเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสเป็นเจ้าพนักงาน
แล้วไปทุจริตงบประมาณที่ให้วัด
แต่เอาเงินจากที่เขาสำนักพุทธงบประมาณแผ่นดินให้วัดนั้น
เอาไปใช้เป็นประโยชน์เพื่อ ตนเองหรือ ผู้อื่น ถูก ถูก

ถ้าเป็นรัฐบาลมาจากการเมือง
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะฝ่ายการเมืองก็เกรงใจกัน

ก็จะสอบสวนกันไปใช้เวลายืดไปยืดมาแล้วก็สุดท้ายก็หายไป

พอเห็นพระชั้นผู้ใหญ่รวยมากนะ
สังคมไทยตอนนี้ตื่นขึ้นมาที่เขาส่งไลน์กันนะ
หยุดเอาเงินให้พระเสียที

เพราะว่าการนำเงินให้พระเนี่ยนะฮะ อืม

เท่ากับทำให้ท่านล่วงละเมิดพระธรรมวินัย

ผู้ให้ก็บาปด้วย

แต่ที่สำคัญก็เอาไปให้วัด

แต่วัดก็ต้องทำบัญชีโดยเปิดเผยนะ
ก็ไอ้ที่มีเรื่องอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่า

แม้กระทั่งงบประมาณแผ่นดินไปวัดก็ตาม
แต่เจ้าวาดเอาไปยักย้ายไทยเทหมด

ถ้าเอาไปให้วัดมันก็ดีขึ้นระดับหนึ่ง
แต่ก็ต้องระวังเจ้าวาดเอาไปใช้
ดังนั้นกลไกทั้งหลายมันจะต้อง
ดูเรื่องการจัดการทรัพย์สินวัดและพระพิสุ
จะต้องมีระบบที่เปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้

นะฮะต้องเป็นผู้ละเลิกแล้วซึ่งเรื่องเงิน
สุดท้ายปรากฏการณ์นี้จะส่งแรงกระเพื่อมไป

ก็คงต่อเนื่องไปสู่การปฏิรูปการปกครองคณะสงฆ์
การที่จะนำน้อมนำเอาพระธรรมวินัยนะฮะ
มาศึกษากันในหมู่พุทธศาสนิกชน
ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรืออุบาสกอุบาสิกาอย่างแท้จริง

ไปในสู่หนทางที่สว่างสะอาด
นี่เข้าทางพักการเมืองคุณภัยบูลเลยสิ

โยบายที่สองคือต้องการให้มีการปฏิรูปคณะสงฆ์
ออกพรบคณะสงฆ์ฉบับใหม่

แต่จริงแล้วก็เป็นเหมือนกับสมัยพระเจ้าอโศกนะฮะ
พระเจ้าโศกเมื่อพระเจ้าโศกมหาราชเมื่อสามร้อยปีหลังพุทธกาลเนี่ย
พระองค์ท่านก็จัดการล้างกวาดล้างอลัชชีออกไป

ปรากฏพระพุทธศาสนารุ่งเรืองมาจนถึงสองพันกว่าปีนี้

ใช่ราชการที่สี่ก็แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดสมัยพระเจ้าโศก
แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าหนักมาก
เป็นครั้งที่สำคัญที่สุดนะที่จะ เกิดจุดเปลี่ยน ตั้งแต่
ตั้งแต่เรารุ่นเราเนี่ยก็เคยมีพระอะไรวัดมหาธาตุ
สมัยก่อนที่ถูกศึกรูปนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่นะ
แต่คราวนี้น่าจะใหญ่ที่สุดใช่ไหม

ผมว่าครั้งนี้ผมหวังไว้
นะฮะจะเป็นเหมือนสมัยพระเจ้าอโศกอีกครั้ง
นี่คือ คุณภัยบูลนิติตะวัน
หัวหน้าพัก ว่าที่
ยังยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งพรรค เป็นผู้ร่วมก่อตั้งพรรค
แต่ว่าแน่นอนบทบาทที่คนจำติดตาก็เรียกร้อง
ให้มีการปฏิรูปคณะสงฆ์
โดยออกกฎหมายพรบคณะสงฆ์ฉบับใหม่ด้วย
ขอบคุณที่มาร่วมรายการครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับแล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวต่อไปครับ